น้ำท่าก็แห้งขอดคลอโอ้โห นี่มันหน้าฝนนะเนี่ย
แต่ทำไมปริมาณน้ำในเขื่อนลดลงขนาดนี้ต้องตรวจสอบกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวพยากรอากาศยามเช้า
ตรวจสอบกันแบบนี้ทุกวันนะคะช่วงนี้เชื่อว่า
หลายคนให้ความสนใจและให้ความสำคัญกับปัญหาวิกฤตภัยแล้งที่อยู่ในช่วงของหน้าฝน
มันเกิดขึ้นได้ยังไงถือว่าเป็นปรากฏการณ์เอลนินโยนะคะ
ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ส่งผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะตอนนี้ที่ได้รับผลกระทบก็คือ
ภาคอีสานภาคกลางตอนบนนะคะ
พื้นที่แล้วก็ภาคเหนือด้วย
คุณผู้ชมค่ะมาตรวจสอบกันหน่อยว่าเกิดจากปัจจัยอะไร

ต้องเฝ้าระวังเรื่องอะไรกันบ้าง
เราก็จะเห็นตอนนี้ว่ากลุ่มเมฆนะคะปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศ
เนื่องมาจากว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำทางประเทศเวียดนามนะคะ
มีอิทธิพลต่อประเทศไทยเพราะฉะนั้นทำให้ช่วงบนนี้นะคะ
มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นขณะเดียวกันค่ะ
ภาคใต้จากที่เคยตกเนี่ยตอนนี้นะคะอ่อนกำลังลงแล้ว
นั่นก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ทำให้ภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันตอนนี้เนี่ย
คลื่นลดน้อยลงนะคะประมาณหนึ่งถึงสองเมตรเท่านั้น
ฝนก็ตกประปรายร้อยละสิบถึงร้อยละยี่สิบแต่ว่าฝนจะตกหนักที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะรู้สึกว่าใจชื้นขึ้นมาแล้วมีฝนตกลงมา
แต่จะบอกว่ามันเป็นการตกตกกระจายอะค่ะ
ไม่ได้ตกหนักไปเลยบางพื้นที่มันตกบ้างไปเรื่อยนะคะ
ภาคเหนือเนี่ยจะมีฝนฟ้าขนองหรือเมฆเป็นส่วนมากร้อยละสี่สิบของพื้นที่
กระจายกันไปทั่วภาคหนักบ้างเบาบ้างนะคะ
ภาคอีสานเช่นกันค่ะก็ตกกระจายคล้ายกันในลักษณะที่เบาบ้างหนักบ้าง
ส่วนภาคกลางค่ะฝนเบาบางลงมาหน่อยประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ก็มีฝนฟ้าขนองแล้วมีเมฆเป็นบางส่วนนะคะ
ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบเช่นกัน
ส่วนคลื่นนั้นก็กลับมาสู่สภาวะปกติประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอาวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ฝนฟ้าขนองเล็กน้อยนะคะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณสองเมตร
เช่นเดียวกันกับฝั่งอันดามันวันนี้น้อยสุดเลยนะคะ

ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ฝนตกประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่
แต่ว่าถ้าพูดถึงความร้อนเชื่อได้เลยว่าทุกพื้นที่ติดอันดับแน่นอนร้อนกันสุดเลยเหมือนกัน
ส่วนเรื่องของภาวะภัยแรงใครที่อยู่ในพื้นที่ที่ประสบภัย
ส่งกำลังใจให้นะขณะเดียวกันก็ใช้น้ำให้ประหยัดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการอุปโภคบริโภคหรือว่าการทำการเกษตร
ไม่ใช่แค่คนลำบากสัตว์ก็ลำบาก
ตอนนี้ก็ต้องกระเสือกกระสนหาแหล่งน้ำอยู่อาศัย
ถ้าอยู่ไม่ได้เนี่ยนะคะถ้าน้ำมันแห้งไปก่อนก็ต้องตาย

คุณผู้ชมเอาให้เราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะคะ
แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ คุณร้องเพลงนี้ได้ใช่ไหม ได้สิของคุณออสโอภาส